ทีนี้พาไปที่จังหวัดกาลสิน

เห็นก็บอกว่าเนื้อมันหวานอร่อยมาก

แล้วก็คลุกไปกับซอสหรือน้ำปลานะโอ้โห

หิวแต่เช้าเลยค่ะยั่วกันแบบนี้นะคะ

และเป็นภาพเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากนะคะ
แล้วดูสิเห็นไหมร่วมด้วยช่วยกัน

เอามาเป็นเหยื่อในการตกปลา

ตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนะคะ

พากันไปค่ะนะฮะ
ออกไปจับหาปลาหลาดหรือว่าปลากระทิง
นำกลับมาเป็นอาหารนะคะโดยอุปกรณ์ในการจับปลา

เบ็ดผูกกับคันไม้ไผ่เล็กสวิง
คล้องสายปลานะคะคล้องสายปลา

ก็เลยทำให้ระดับน้ำในคลองลดลงแบบนี้

หน้าตามันจะประมาณนี้มันจะคล้ายงูนะ
ครับถ้าตามต่างจังหวัดนะเขาจะเสียบไม้แล้วย่าง

ใช่ไปคั่วปลากระทิงก็อร่อยนะ

ทีนี้วิธีการจับปลากระทิงเริ่มต้นต้องใช้สวิงในการช้อนหากุ้งฝอย

จากนั้นใช้เหยื่อนี่แหละค่ะก็คือกุ้งฝอยเกี่ยวกับเบ็ด
ตกลงไปตามรอยแตกรอยแยกในคลอง
ต้องอาศัยความอดทนและความพยายามในการรอและรอ
รอให้ปลามากินเหยื่อพอมันมากินเหยื่อปุ๊บสังเกตเลยนะคะ

ตรงที่ปลามากินเหยื่อน้ำมันจะสีขุน
จากนั้นก็รีบกระตุกเบ็ดขึ้นมาเลยค่ะ
ใช้ปลากระทิงเนี่ยแล้วได้ปลากระทิงตัวใหญ่แบบนี้
สำหรับเมนูเด็ดสุดยอดสุดยอดภูทรกาลสิน

เมนูต้มส้มปลากระทิง

นะ คุณปุ้ยกลืนน้ำลายอะ แซ่บหลาย

วิธีการทำก็คือนำปลามาทำความสะอาด

แล้วหั่นเป็นบ้องเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีคำแบบเมื่อสักครู่นะคะ
หลังจากนั้นต้มน้ำให้เดือดนะ
ใส่พริกสดใส่ขาตะไคร้มะเขือเทศใบหม่อน
แล้วใส่น้ำปลาปรุงรสทั้งเกลือผงชูรส
สุดท้ายน้ำเดือดแบบนี้ใส่ปลากระทิงลงไป

บางคนก็เขาบอกว่ามันจะคาว

ใช่ค่ะให้น้ำเดือดแล้วก็ชิมนะคะ

ตามใจฉันตามใจเธอและตามใจปากแล้วนะคะ
อร่อยได้ที่ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ

เมนูนี้ถือว่าทีเด็ดภูทรเลยค่ะ
คนนครบานอย่างเราก็อยากกินเหมือนกันนะคะ
ใครได้ลองรถแล้วก็จะติดใจค่ะ
เพราะว่าปลากระทิงเนี่ยเนื้อมันหอมเนื้อมันหวาน
แล้วก็จะบอกว่านี่เป็นอีกวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ในช่วงเวลาว่างแบบนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ

และที่สำคัญมันเหมาะมากเลยนะในยุคนี้
เศรษฐกิจฝืดเคืองโรคโควิดก็ระบาด

แบบนี้มันดีนะคุณไปหาเห็นไหมไม่ต้องเสียสักบาทเลย
เคยได้ยินแต่สำนวน
กุ้งฝอยตกปลากระพง

กุ้งฝอยตกปลากระทิง